ดูอีกหนึ่งคดีนะครับเป็นคดีที่นายวิโรธสุวรรณีเป็นจำเลยที่
คดียิงสมาชิกอบตบางริ้นเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วก็มีการฟ้องกลับตำรวจชุดสืบสวน
วันนี้ครับสารดีกาก็มีคำสั่งออกหมายจับพลตำรวจตรีลนพงศ์นะครับ
เนื่องจากว่าไม่ไปฟังคำสั่งของศาลติดตามจากคุณภูริพัฒน์บุญนินรายงานสดเข้ามาครับ
ศาลจังหวัดระนองนั้นมีคำสั่งออกหมายจับพลตำรวจตรีรณพงษ์สายแก้ว
รองผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
หลังมีพฤติการจงใจหลบหนีไม่เดินทางมาฟังคำพิพากษา
พร้อมเลื่อนอ่านดีกาออกไปเป็นวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนี้ครับ
ญาติของนายวิโรธสุวรรณีนายวินัยขุนแพ่วและนายกรีทายกย่อง
เดินทางมาที่ศาลจังหวัดระนองเพื่อฟังคำพิพากษาของศาลดีกา
ในคดีที่เป็นโจทยื่นฟ้องพลตำรวจตรีรณพงศ์สายแก้ว
พันธุ์ตำรวจเอกอนุชนชามาศพร้อมทีมสืบสวนตำรวจภูทรภาคแปดรวมสิบสี่คน
ในความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมความผิดต่อร่างกาย
และความผิดต่อเสรีภาพจากกรณีการเข้าจับกลุ่มนายวิโรธและนายวินัย
โดยมีการบังคับและทำร้ายร่างกายผู้ต้องหาทั้งสองคนให้ยอมรับสารภาพ
พร้อมทั้งบังคับให้ซัดทอดว่านายกรีธาเป็นคนบงการสังหาร
นายเกษมคงตุกสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบางลิ้นเมื่อปี สองพัน
ก่อนการฟังคำพิพากษาครับหัวหน้าผู้พิพากษาสารจังหวัดระนอง
ออกนั่งบันลังพูดคุยกับฝ่ายโจทย์และจำเลยพร้อมชี้แจงหลังดูระยะเวลาในการต่อสู้คดี
พร้อมบอกกับโจทย์และจำเลยนะครับว่าไม่อยากให้มีความยืดเยื้อออกไปมากกว่านี้แล้ว
เพราะถึงอย่างไรที่สุดแล้วคำพิพากษาก็ต้องถูกเปิดอ่าน
และจะเป็นการเริ่มต้นของอีกหลายครอบครัว
เมื่อถึงเวลาสารได้ถามหาจำเลยที่หนึ่งคือพลตำรวจตรีรณพงษ์สายแก้ว
หลังไม่มารายงานตัวต่อสารและไม่ชี้แจงเหตุขัดข้อง
ซึ่งสารพิจารณาแล้วเห็นว่าพลตำรวจตรีรณพงศ์นั้น
มีเจตนาจงใจหลบหนีไม่มาฟังคำพิพากษา

พร้อมเลื่อนการคำพิพากษาออกไปเป็นวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ในเวลา เก้านาฬิกา
นอกจากนี้ทนายความยังยื่นคำร้องขอถอนฟ้องดีกาเฉพาะตัวจำเลยที่สี่
คือพันตำรวจเอกธานีนาควิหกเพราะวันเกิดเหตุนั้นจำเลยป่วยและนอนพักฟื้นที่โรงพยาบาล
หลังจากการผ่าตัดหัวใจแต่ถูกจำเลยที่สิบสองปลอมแปลงบันทึกการจับกลุ่ม
ขอถอนดีกาจำเลยที่สี่ออกไปซึ่งสารสอบถามจำเลยแล้วไม่ขัดข้อง
แต่สารชั้นต้นมีคำสั่งไม่ได้เพราะมีคำพิพากษาของสารดีกาออกมาแล้ว
จึงต้องส่งเรื่องให้ศาลฎีกาเป็นผู้พิจารณาและนัดจำเลยมาฟังคำพิพากษาในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้เช่นด้วยเช่นเดียวกัน
ขณะที่ด้านของนายวิโรธเปิดเผยความรู้สึกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ว่ารู้สึกเสียใจที่จำเลยไม่มาฟังคำพิพากษา
ทำให้ศาลต้องเลื่อนอ่านคำพิพากษาออกไปเป็นอีกครั้งเป็นครั้งที่สอง
พร้อมบอกด้วยนะครับว่าตัวของนายวิโรธที่อยู่ภายในเรือนจำนั้นต้องทนทุกข์ทรมาน
จึงอยากขอร้องให้ตัวจำเลยที่หลบหนีขอให้มาฟังคำพิพากษา
เพราะเรื่องทั้งหมดนั้นจะได้จบสิ้นครับ
คุณผู้ชมครับคดีนี้เรายังคงต้องติดตามกันนะครับว่าที่สุดแล้ว
ผลของคำพิพากษาของสารดีกานั้นจะเป็นอย่างไร
และทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้นจะยังคงเกาะติด
และรายงานความคืบหน้าของคดีให้ได้รับทราบกันครับ
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากศาลจังหวัดระนองครับ